เพราะว่าใครที่ชอบตระก้าหวายตระก้าสารอะไรต่างแบบนี้
ของใส่ของจุ๊กจิ๊กจิบปาถาหรือใส่ผ้าใส่อะไรอย่างนี้
อยากจะให้ไปอุดหนุนคุณลุงนักสู้คนนี้ค่ะ

เยอะมากแล้วหนักด้วยนะคะ
รบมือให้ความเป็นนักสู้ของคุณลุงหน่อยก็แล้วกันนะ
ใครชอบตระก้าสารแบบนี้
คุณไปอุดหนุนคุณลุงได้ทั้ง
ใบเล็กใบใหญ่แบบไหนทุกไซส์มีหมดเลยนะคะ
คือคุณลุงแกจะเดินขายอยู่แถวรังสิตเมืองเอกปฐุมธานีนะคะ

คุณลุงบอกว่าเริ่มต้นใบละสองร้อยห้าสิบบาทถูกมาก

ใช่ไหมหรือว่าเอาไปใส่ต้นไม้อะไรอย่างนี้

อย่างนี้ให้คุณลุงมาแถวไทยรัฐวิภาวดีได้ไหมคะ

คุณลุงอยู่ปทุมเมืองเอกค่ะ

เดินเส้นวิภาวดีโอ้ยาวค่ะ
เอางี้คุณชิสาเดี๋ยวเราค่อยไปหาคุณลุงเขาดีกว่านะ
เราขับรถไปหาคุณลุงไปอุดหนุนก็ได้นะ
ดูเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะ
ใครที่เจอคุณลุงก็อุดหนุนช่วยแกหน่อยก็ละกัน
เอาจริงนะลุงลุงไม่ต้องมานะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปช่วย
หรือว่าอาจจะขายหมดแล้วก็ได้

คุณลุงขายตะกุ้งตะก้าเนี่ยริมทางนะคะ